ยองแรงเกินอุ้ยยองแรงมาก
หยุดดิหยุดดิแกหยุดดิ
เคยได้เยอะสุดนี่คือกี่ดื่มฮะ

อุ้ยจะตายเมื่อกี้

เดอร์เอ้เอาเลย
อีตูนน่าจะนั่งแดกเหล้าต่อแบบไม่สนใจ

บาร์โฮสอันดับหนึ่งของเมืองไทยค่ะ

นางงามสาวสองคนสวย
ขอต้อนรับนัทมิสามณี

เป็นไงคะวันนี้ฉันชวนคุณมาบาร์โฮสเลยนะคะ

เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเราไปจอยเลยดีกว่า

แสงสีไฟเฟยเวอร์มาก

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ.

สี่ร้อยกว่าชีวิตนะคะ Welcome โอ้โหแอสการ์ดเห็นแต่ ในหนัง

เวลนะ โอเคค่ะ ชนหน่อยค่ะ ชนค่ะ เออ เชียร์ค่ะ

ได้ค่ะลูกได้ค่ะ เออแล้วเมื่อกี้ทำอย่างนี้ด้วยนะ ดูก่อนกิน กินแบบ อืม เอาล่ะ

ถ้าคนมาเที่ยวแบบครั้งแรกมันต้องทำยังไงต่อ

แม่ก็จะเรียกหนุ่มหนุ่มหล่อนะคะ

หนุ่มมาโคนะคะหนุ่มมาโคมีอะไรดีคะลูก

ขี้อ้อน ไหนอ้อนสิ

ชูยองลีลาดีครับเดี๋ยวผมทำให้ดู

หมายถึงว่าข้าวหลาม คอน้องเขาใหญ่มากคือกำไม่รอด
เอองานดี

กินไปช็อตเดียว แอปเมาไม่ไหวคือมันจะมีอย่างงี้ มันจะมีเพื่อนที่แบบว่า อยู่ต่อหน้าเพื่อนด้วยกันเนี่ย
คือแดกเป็นเป๊กเอ้ยแดกเป็นกลมก็ไม่เมา
อยู่กับผู้ชาย โอ้ยเมาจริงอะเมาเก้า

เจอลูกค้าแอปเมาเนี่ยเราดูออกไหมครับ ไอ้อย่างนี้เมาจริงไหมครับ ดูออกครับ

ต้องพูดด้วย หนูอยากรู้แม่หนูอยากรู้ไหนๆเรา
มาเนี่ยก็ต้องมีแบบเออดื่มได้ดริ้งกัน
อยากรู้ว่าใครเคยได้ดื่มเยอะสุดเท่าไหร่

ฮะ เคยได้เยอะสุดนี่คือกี่ดื่มฮะ หนึ่งพันครับ

พี่เอาใจพี่แจ๊คนะสองพันดื่มพี่แจ๊คก็ให้ได้

แฮปปี้มากเลยถูกใจไหมจ๊ะ?

จากที่เราดื่มแล้วนะคะ แม่มีเกมดีๆมาให้ลูกๆเล่นค่ะ

สวัสดีครับผมชื่อก๊อฟน้อยนะครับ

ใครจ้องตาแล้วตากระพริบก่อน

นับสาม สอง หนึ่งเริ่ม

คอแห้งมากอยากดื่ม โอ้เมาแล้วไหมเนี่ย

ไม่เอาค่ะ เออ

เนี่ย เร็วๆขยับเข้ามาเร็ว
เดี๋ยวเข้ามาเร็ว เฮียแจ็คเขาเล่นจริงเลย
เขาจะเอาจริงให้ได้

ตาจะปิดแล้วนะตาจะปิดแล้ว กระพริบแล้วค่ะ

แม่วีจะให้พยัญชนะสองตัวนะคะ

ใครตอบไม่ได้ตอบช้าภายในสามวิ

ต่อเต่าคอควาย

ตูด ตา หนึ่ง

อะไรในการ เราใช้อะไรในการ

ตะตุ่ม ตะตุ่ม

อ่า
ต้นขาใช่ไหม

ถือว่าเกมนี้เสมอกันไปนะคะ

อันนี้เป็นเกมที่ฮอตที่สุดมากๆ ในบาร์โฮสก็จะรู้จักกันเกมทิชชู่สื่อรักค่ะทุกคน
เราก็จะมีทิชชู่หนึ่งแผ่นนะคะใช้ปากของเราแล้วก็ฝ่ายผู้เล่นตรงข้าม
คาบต่อๆกัน โดยที่ห้ามใช้มือนะคะลูกๆ ห้ามให้กระดาษหลุดจากปาก

คือยายแจ๊คคิดว่ามาเที่ยวเราจริงๆนึกออกปะ คือ feel ว่าจะแบบจะลงดิ้งให้ จริงๆแค่นี้ ก็ได้ นะ

แม่มาแล้วตาแม่แล้วค่ะ อ้าวแล้วเหลือ

ถ้าลูกสาวไม่กล้าลูกสาวก็ต้องดื่มหนึ่งช็อตค่ะ

แล้วกู เหลือไหมเหลือไหมเหลือติดปากไหมปิด

ต้องอย่างนี้หรอ นี่ไงพี่โต้ไม่เหลือ

เป็นโฮสเนี่ยมันเป็นยังไงยากง่ายแค่ไหน

เคยโดนลวนลามกันหนักสุดขนาดไหน

แบบ อุ้ยพี่ลูกค้าลุก หนักมากมีไหม ส่วนใหญ่

ครับ ใช่เป็นแนวลวนลาม เป็นแนวขี้เล่นไง

เท่าไหร่ เคยแบบว่าหลอกลูกค้าไหมแบบเอออยู่ใกล้กันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ของผม
ผมมีครับ เรื่องจริงครับ โอ้ยแล้วทำอันนี้เรื่องจริง

โดยการพาไปกินข้าวบ้างไปเที่ยวบ้าง เอาจริงวะเนี่ย

แล้วถ้าถามว่าดริ้งเยอะสุด
เคยแบบว่าแบบอลังการงานสร้างก็อย่างที่บอกไป
มีแบบแปลกๆไหมที่เขาแบบให้เราแบบช่วยใช่
หมายถึงว่า entertain อะเออใช้คำผิด

ฉันเคยมีพี่แจ็คเป็นไอดอลในการเป็นพิธีกรมา

วันนี้ ยายแจ๊คไปไม่เป็นอะไร
โอ้ยพี่แจ๊ค

ไม่เอาแล้ว

เอามึงถามมามึงถามเออ

ส่วนใหญ่ก็แบบไปกินข้าวต่อไปทานไปไปดื่มต่ออย่างนี้ก็มีอยู่
อ่าแล้วมาทำงานนี้แฟนว่าไหมคะแบบ

อยากให้เห็นใจในมุมมองของพวกเราบ้าง
เพราะว่าบางทีเราจะไปจีบใครอย่างนี้
เขาก็จะมองก่อนสำหรับคนที่มองอคติลบกับบาร์โฮสอย่างนี้
เขาจะมองว่าเจ้าชู้นะหรือว่าเจอผู้หญิงบ่อยอะไรอย่างนี้
แต่คือพวกเราก็มีหัวใจมีความรู้สึกมีความรักเหมือนกัน
แต่ไม่ค่อยมีใครมองถึงมุมพวกนี้เท่าไหร่

โอ้น้องนะคะแม่เออ
วันนี้เราก็ได้เปิดประสบการณ์การมาเที่ยวบาร์โฮสนะคะ
แล้วก็ได้รู้จักกับน้องและอาชีพนี้ความยากง่ายใด
พี่แจ๊คทำงานหน่อย
พี่แจ๊คทำงานเป็นพิธีกรมา ยี่สิบ ปี พูดเก่งมาก
วันนี้ต้องพูดอะไรต่ออุ้ยฉันลืมสคริปต์

เอางี้ดีกว่าฉันว่าฉันเป็นพิธีกรส่งแขกค่ะ
ส่งเด็กๆมามากขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวรายการไม่จบนะ เด็กจับเอวคือนั่งขำไม่ไหว เออ
หนูมีแม่เป็นไอดอลเรื่องพิธีกรเสมอให้แม่รวยแค่นี้
แต่น้องน่ารักจริงนะคะก็แบบเออก็คือที่สุดจริงนะมาม่า

อยากมานะคะก็สามารถติดต่อได้ทางแอดมินของร้านนะคะ
แอสการ์ดบาร์โฮสบาร์โฮสอันดับหนึ่งหรือติดต่อผ่านแม่วีก็ได้นะคะ
แต่แม่แนะนำว่าแนะนำการจองโต๊ะดีกว่านะคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ มาค่ะ clean clean ค่ะ นี่นะคะ อืม เมื่อกี้เราถามผู้ชายไปแล้วแม่จะถามอะไรหนูบ้างไหมเนี่ย
อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นมนุษย์ที่คุณค่า ตำนานช็อตใหม่ตำนานช็อตใหม่
อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า
ยังคงชัดเจน วันที่คุณแม่ถามนัทว่า นัทจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายของคุณแม่ นัทบอกว่า นัทขอเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ค่ะ ความทรงจำยังคงชัดเจน หนูตอบอย่างนั้นทำไมวะงง คืออะถ้าถามตรงๆวันนั้นคืออะไรคะแบบความทรงจำชัดเจน ตำนาน ค่ะ คือเป็นปีแรกที่อยู่ที่ ฟ้าเขามาจับ เวลาสามสิบวิตอนนั้นน่ะหนูเชื่อว่า

ถ้าหนูจะไม่ผิดนะเป็นพี่เอิร์กป้าถามหรือพี่อันนี่แหละ

ขออีกรอบนึงค่ะ แล้วระหว่างนี้ขออีกรอบ
ใจมันเสียแล้วแม่เพราะว่าเวลาข้างหลังอะมันลดไปเรื่อยแล้ว
แล้วกูก็แบบอีดอกเวลามันเหลือแบบไม่กี่

ใช่สุดท้ายก็ตอบไม่ตรงคำถาม
ต้องบอกว่านัทนิสามณีเป็นตำนานจริง
ตำนานหลายเรื่องมากนี่ก็เป็นหนึ่งในตำนานที่น่ารักนะ

แต่ไหนวันนี้เราก็มาแบบมาโฮสแล้ว ถามว่ามาเที่ยวบ่อยไหม?
เพิ่งได้เปิดประสบการณ์มาลองเที่ยวผู้ชาย

เพื่อนเราที่มันไปเที่ยวมันมาโมให้ฟังไหม
จะเป็นแบบว่า เตาะในวงเล่าชายแท้ แบบวงเล่าขาว นางเลิศ นางได้จริ ง ใช่ พี่ตูนเนี่ยเขาจะเป็นไปเที่ยวแต่บาร์เกย์ส่วนน้องเอแคร์เขาก็จะเป็นสไตล์น่ารักน่ารักนัดผ่าน แอปอะไรอย่างนี้หนูเนี่ยแหละเป็นคนแรกในแก๊งเลย ที่มาเที่ยวอะไร แบบนี้ มี mix เลย อ๋อ ใช่แล้วนางเลิศนางได้ นะโอ้top form อ่าอ่า แบบว่า เปิดโลกบาร์โฮสมันเลิศมากแล้วจริงป้าเคยเที่ยวบาร์โฮสทอมเนี่ยจนแทบหมดตัวหมดเงินแบบเป็นแสนน่ะ หนูก็เที่ยวบาร์โฮสอะไรเงี้ยผู้ชาย ก็หลายที่แล้ว แล้ววันหนึ่งมัน ค่ะเออค่ะ
ที่มิกเเตอร์เเตอร์จะเป็นแบบว่า
ตอนแรกเขาก็งงหลังๆเพิ่งรู้ว่าฟิลน่ารักมากแม่ เวลาเรามาเที่ยวบาร์ผู้ชายเราจะมีความว่าเราแอ๊บสวย
เอ้อใช่
ความระแวงว่าเราต้องติดสวยหรืออะไรเพราะว่าไม่ต้องแอป ปกติเดี๋ยวเพื่อนเราชนแก้วอย่างนี้มา อะชนอีดอกชนแล้วมันก็เลยจอยมันเลยสนุกแม่เหมือนไปไปเที่ยว จะนั่งแบบแหกเหิกอะไรก็ได้เลย เออ
กับเพื่อนมีเพื่อนมา entertain จริง ใช่ อ๋อ แล้วเป็นแสนมันไปหมดตรงไหนอะเฉียดแสนนะ ค่ะ ดู แต่ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ ว่าจะถามต่อ ๆ มาเที่ยวกันหลายคนค่ะ ยอดบิลมันก็เลยดูแบบ เยอะ ใช่
พี่ตูนเขาจะเป็นไปเที่ยวแต่บาร์เกย์
มันแพงไหมอะ ทุกอย่างบนโลกเนี้ยมันก็มีข้าวผัดตั้งแต่จานละยี่สิบ
หนูเนี่ยแหละเป็นคนแรกในแก๊งเลยที่
เพิ่มเพียงแต่ว่าบางทีน้องก็มีปัญหาบ้างอะไรบ้าง แล้ว เราก็ เราเป็นคนที่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าเวลาเห็นใครเดือดร้อนน่ะ ถ้าเราช่วย เหลือได้ให้เราช่วย น้องเขาบอ กว่า คนใน อันนี้เรื่องจริงวะเนี่ย ต้องอบออบ อารีลีลา การอ้อน น้องเขาบอกว่าอะไร
บ้านไม่สบายบ้างอะไร ตำนานที่สุดตำ
แล้วจริงป่ะเคยเที่ยวบาร์โฮสทอมเนี่ย
จนแค่หมดตัวหมดเงินแบบเป็นแสนอ่ะ

แล้วความพีคสุดคือเพื่อนพี่ชาเป็นเรื่องของตุ๊ดที่ปิงปองอุ้ม
หนูขึ้นรถตู้ตัวเองรถตู้หนูนะแล้วเสื้อผ้าหนู
มันก็หลุดลุ่ยเพราะแบบ เราหมดสติ อุ้มขึ้น อีดอกฝรั่ง นึกว่าแก๊งลักพาตัวโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง stop stop help help help แบบพอคิดว่าหนูอะ ลักพาตัว อีแม่ก็มาว่าเออกูเป็นด้วยเออสภาพคือเละทั้งคู่ จนแบบต้องให้คอ๋อ เออ โดน เออ เออ หรอ น จากบนอีเวนต์วิ่งมาว่า
ด้วยความเร็วมากไม่เมานะคะเพราะตอนนั้นยังกินเหล้าไม่เป็นอีดอกอีรถข้างหน้าคือรถกระบะ
ไฟท้ายเสีย เราเลยมองไม่เห็นกว่าจะเห็นคือมันมันใกล้แล้ว ว้ายเรามองไม่เห็น คือมันเจ็ดชิวแล้ว

Welcome ได้เลยมาได้เลย ถ้าถามตรงๆตอนนี้คือแบบใช้ชีวิตมีทรงมีเซ็กอะไรก็ปกติเลย จะไป influ เป็นดาราเป็นก็เงียนได้หมด
เป็นเรื่องปกติ แล้วบางคนก็อาจจะแบบถามกันเยอะตกลงนัดมีหวีไม่มีหวีอะไรเงี้ย เออแปลงเพศหรือยังคนถามเยอะ มาก ใช่ อืม ไม่ แปลงค่ะ แล้วก็ไม่มีความคิดที่จะแปลงเพศเราด้วยณ เวลานี้ ตอนอายุสิบแปดเนี่ย เชื่อไหมพอเราจบม หกความฝั อืม อืม ค่ะ ค่ะใช่

แต่วันนี้อย่างงะจะอยู่ได้คือได้มานั่งสำภาพกับพี่แจ๊ค

เดินมามันมีออร่าเลยนะว่าหนู มาสิ อ๋อ อ่า เออ สื่อเจ๊อะเออแต่หนูเนี่ยจะ เป็นวางแผนแล้วว่ารถอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนอะไรหลบ ตรงไหนอะไร อย่างเงี้ยเออ จะเป็นแบบกล้องหลังหน่อย ใช่เอใครน่าจะเป็นฝ่ายเชียร์ลีดเดอร์เอ้เอาเลย หลบเลยอีตูนน่าจะนั่งแดกเหล้าต่อแบบไม่สนใจอีตูนก็เออไปเรื่อย อ่า อ่า อ่า เหรัญยิกนิดๆ เออ
เคยมีแบบวีนจะตีกันเองไหมคะทะเลาะกัน คือมันจะเป็นจากเรื่องปัญญาอ่อนจนเป็นทะเลาะใหญ่แล้วก็กับ
แบบปัญญาอ่อน อ่ากินอะไรอะ แค่นี้เลยแม่แต่คนจะกินอะไรไอ้ยอยากไม่กินแล้วนั่นนั่นนั่น สักพักนั่งหัวเราะกันใหม่แล้วก็ถามเหมือนเดิมว่าแล้วจะกินอะไรอีดอกเคยนั่งเถียงกันอย่างเงี้ยสองชั่วโมง ก็หิวสุดท้ายว่าเออหยุดหยุดเลยนะเอางี้นะเอาแดกหม่าล่านะ พอหนูจะลุกปุ๊บเเช่น อ๋อแล้วไม่มีใครหิวจริง เออ ย่ใครเอาแล้วเออจะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่จะกินอะไรเอาใหม่ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยอีดอกแล้วพอตกลงได้หมูกระทะ
รู้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นประสาทแดกกันหมดแม่เข้าใจปะ เออ เออนึก feel ออกเออวันนี้มารายการสุดฤทธิ์สุดเดชของพี่แจ๊กกะลีนแล้วเป็นไงบ้างคะ ไม่ได้เลย ดีใจได้นั่งคุยกับพี่แจ๊ค เพราะต้องบอกดู แม่ตั้งแต่ สมัยแม่แบบเมื่อก่อนทุก คนต้องดู ข่าว โอ้ ไม่ได้ นั่ง ทีวีพูอะไร เออ
ใช่แม่หันซ้ายหันขวาแม่ก็จะแบบอยู่ใกล้ดาราตลอดแล้วรู้สึกว่า
เลิศเอาเป็นว่าเราเป็นสรวนกระตาชนค่ะ
ประเทศแล้วแบบเป็นไอดอลของ แต่วันนี้ไงสิ่งที่หนูได้คือได้มานั่งสัมภาษณ์กับพี่แจ๊ค ใช่ ค่ะ โอ้ย เป็นว่านะคะวันนี้ขอบคุณน้องนัทด้วย
เราจะไปสลวนต่อนะคะเราต้องขอบคุณร้านแอสการ์ดนะคะบาร์โฮสระดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ
การันตีเลยว่าผู้ชายเลิศ โอ้เลิศเอาเป็นว่าเราไปสลวนกับตาชนค่ะ เลิศ ใส่มะนาวก่อน น้ำเปล่าชนฉ่ำ ออกพรรษาเจอกัน